คุณผู้ชมควันหลงสำหรับภารกิจช่วยเหลือ สิบสาม หมูป่าชีวิตที่ออกมาจากถ้ำหลวงยังไม่หมดนะ
ทีนี้เขามีการสะท้อนเรื่องราวตั้งแต่เรื่องของการค้นหากู้ชีพกู้ภัยแล้วก็ส่งกลับผ่านศิลปะ
รวมทุกภารกิจไว้ในศิลปะเหล่านี้เนี่ยนะคะปรากฏว่าใกล้เสร็จแล้วนะตอนนี้เหลืออีกสักประมาณ
เหลือเรื่องของการเก็บรายละเอียดตอนนี้มีความคืบหน้าไปเยอะแล้ว
แล้วก็นี่ค่ะเป็นภาพนักท่องเที่ยวมาร่วมชมนะ
ก็คือเขาบอกว่าตอนนี้ที่ถ้ำหลวงตอนนี้ปิดแล้วใช่ไหมคะ
เพราะฉะนั้นแล้วก็ไม่สามารถที่จะพานักท่องเที่ยวไปถ้ำหลวงได้
ก็เลยเปลี่ยนแผนค่ะให้นักท่องเที่ยวมาที่ขัวแสดงศิลปะที่นี่เนี่ยนะคะ
แล้วก็ให้ได้มีการถ่ายรูปด้วยค่ะ
นักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยแล้วก็ชาวต่างชาติ
ขนาดนี้คือคุณผู้ชม สามคูณสิบสาม เมตร ที่ศิลปะเชียงราย
แล้วก็เครือข่ายได้ช่วยกันวาดภาพเรื่องราวภารกิจ
ไว้ด้านหน้าขัวศิลปะตำบลบ้านดู่อำเภอเมืองจังหวัดเชียงราย
ซึ่งส่วนใหญ่ก็หลายคนบอกว่าตั้งใจค่ะมีความตั้งใจมาก
ไม่ได้ไปร่วมปฏิบัติภารกิจครั้งนี้
เอาล่ะไปร่วมถ่ายภาพเป็นที่ระลึกก็ยังดีนะ
คุณสุวิทย์ใจป้อมนายกสมาคมขัวศิลปะบอกว่า
ซึ่งตอนนี้ยังอยู่ในช่วงเรื่องของการเก็บรายละเอียดต่าง
เฟรมสำหรับการวาดภาพเทวดานางฟ้าแบบโบราณ
ที่อยู่ระหว่างนำเสนอแนวคิดแล้วก็ภาพต้นแบบ
อาจารย์เฉลิมชัยโคศิพิพัฒน์ศิลปินแห่งชาติพิจารณา
ก่อนที่จะเลือกภาพที่จะวาด
เมื่อแล้วเสร็จก็จะนำไปแสดงที่วรรณอุทยานถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอน
ส่วนคุณวัจนีบุญเจนเป็นผู้จัดการขัวศิลปะเชียงราย
พร้อมกับเห็นว่าจากเหตุการณ์หมูป่าติดถ้ำ
ก็ทำให้นักท่องเที่ยวตอนนี้เนี่ยค่ะคุณผู้ชม
เริ่มหันกลับมาสนใจการท่องเที่ยวที่จังหวัดเชียงรายมากขึ้นด้วยครับ

แล้วเราเองมีศักยภาพในการทำงานที่รวมกันได้เยอะขนาดไหนคะ อืมเรียกว่าเป็นภารกิจระดับโลกนะ

มะคุเทศบางรายบอกว่าสาเหตุที่พากรุ๊ปทัวร์
เนื่องจากว่าตอนนี้อย่างที่เราทราบกัน
ก็คือไม่สามารถพานักท่องเที่ยวไปที่ถ้ำหลวงได้

ปิดอยู่นะคะเพราะฉะนั้นเอง
นักท่องเที่ยวก็เลยให้ความสนใจ
เรื่องของภารกิจในการช่วยเหลือทีมหมูป่าเป็นอย่างมาก

เองก็จะคอยบอกคอยเล่าเรื่องราว
สะท้อนผ่านศิลปะเหล่านี้ให้นักท่องเที่ยวได้ฟัง
ยืนยันด้วยนะคะว่าอนาคตถ้ำหลวง
จะต้องอยู่ในโปรแกรมทัวร์อย่างแน่นอน

คือช่วงของการฟื้นฟูช่วงท้ายที่สุดเลย
เขาบอกว่าจะมีการจัดทำสำรวจภายในถ้ำ

เอาแบบทำเป็นแผนที่ดูซิว่าตรงไหนมันกว้างแค่ไหน

เพื่อที่จะเป็นแหล่งท่องเที่ยวถึงขั้นที่
ถ้าสมมุติว่าปลอดภัยจริงนะหลังจากนี้นะคะ
ก็คือสามารถเข้าไปข้างในในขณะที่มีน้ำได้
เหมือนต่างประเทศบางประเทศนี้เข้าไปได้นะ
คือเขาเข้าไปลักษณะทูบิ้งก็คือนั่งอยู่บนห่วงยาง
นักท่องเที่ยวแบบผจญภัยไงฮะ

ไม่ใช่จุดนี้จุดเดียวนะที่จะมีการสำรวจแบบจริงจัง
แล้วก็ทำเป็นแผนที่ให้ชัดเจนข้อมูลให้ชัดเจนเนี่ย
แห่งทั่วประเทศที่ลักษณะการท่องเที่ยวเป็นแบบ
เวนเจอร์แบบนี้ ใช่ค่ะจะต้องมีการจัดทำข้อมูลให้ชัดเจน ทุกถ้ำ
ที่จะบูรณาการร่วมกันไม่ว่าจะเป็นในท้องถิ่นก็ดี
ระดับกระทรวงก็ดีภาคเอกชนก็ดี
จะใช้ข้อมูลชุดเดียวกันในการที่จะเผยแพร่ให้ต่างชาติได้รับทราบ
ส่วนใครที่ไปเชียงรายแล้วก็แวะไปตรงนี้ก็ได้
โฮมสเตย์ของดอยผาหมีเขา
เป็นจุดที่น้องไปถ่ายรูปไงคุณที่เป็นลาน

เป็นวิวของดอยนางนอนตรงนั้นก็มีโฮมสเตย์

ตอนนี้ที่ทีมข่าวของเราไปถ่ายมาตอนนี้ก็อากาศดีแล้ว
หมอกสวยยามเช้าคุณไปได้เลย

มีกาแฟอาราบิก้าแล้วก็ถือว่าเป็นพื้นที่ของชนเผ่าอาขาด้วย
แล้วก็เป็นพื้นที่ในสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณในหลวงราชการที่เก้าด้วย
ซึ่งเปลี่ยนพื้นที่ปลูกฝิ่นเป็นพื้นที่ปลูกกาแฟ